สืบชะตาจุดผังประทีปถวายพุทธบูชาที่วัดล่ามช้างจังหวัดเชียงใหม่
งานเนี้ยเขามีของแจกให้ชาวบ้านกลับบ้านไปด้วยจ้า เห็นไหมสวยงาม อืม
จุดผางประทีปก็คือจุดเทียนบูชานี่แหละคุณบรรยากาศคึกคักเลยนะคะ
เพราะว่ามีชาวบ้านมีสาธุชนมาร่วมพิธีสืบชะตาจุดผางประทีปถวายพุทธเบอร์ชา
แด่พระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่
ก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองอะค่ะปฏิสถานอยู่ภายในวัดล่ามช้างอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ข้าวของใช้ที่จำเป็นอย่างเช่นพวกยาสีฟัน
น้ำยาซักผ้าน้ำมันพืช
ข้าวสารอาหารแห้งพัดลม
มาติดโบเหมือนกับจับสลาก เออนี่เขามีจับฉลากปีใหม่ปะเนี่ย สอยดาวจับฉลาก คล้ายๆแบบนั้น
แต่ว่าชาวบ้านญาติโยม

จะมีวิธีการหมุนวงล้อแบบทันสมัย
เดี๋ยวนะไอ้วงล้อแบบทันสมัยนี้เพิ่งเห็นเมื่อวานนี้เอง ใช่

แต่ไม่บอกนะงานไหนแต่เพิ่งเคยเห็น เออนั่น
นั่นแหละเดี๋ยวนี้เขาก็ทันสมัยกันทุกที่
เป็นแบบออนไลน์ออนใจนะคะ

ไม่ต้องมาเอากระดาษมาม้วนอะไรอย่างเงี้ยเปลืองทรัพยากรก็อะ
เป็นแบบว่าสมัยใหม่แล้วใช้วงล้อดิจิทัลเสี่ยงทาย
ชาวบ้านก็ได้รับของติดไม้ติดมือกันไปค่ะ